ใช่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กเนี่ยนะคะ
ลูกกับรถอันนี้ต้องระวัง
แล้วตัวลูกขึ้นไปบนรถ
แล้วคาดว่าน่าจะไปนั่งทับปุ่มล็อกค่ะ
ทำให้ลูกถูกขังอยู่ข้างใน
ส่วนตัวคุณแม่อยู่นอกรถอยู่เลยก็ต้องให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือนะคะ
พยายามเปิดประตูรถพยายามงัดรถเพื่อที่จะเอาลูกออกมา
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นนะคะ
ที่โรงจอดรถของนางสาววันวิสาปินทรายมูล
ที่บ้านปางวัวหมู่หนึ่งตำบลเชียงบานอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวค่ะ
และที่คุณผู้ชมเห็นมีเจ้าหน้าที่มานะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินเชียงคำเนี่ย

คันสีขาวนี่แหละค่ะเป็นรถคันที่เกิดเหตุ
ในรถเนี่ยมีเด็กชายปะพินวิทย์ปินไซมูลหรือว่าน้องเผ่า

อยู่ในรถดูสิคะเจ้าหน้าที่เขาต้องส่องดูในกระจก
พยายามตะโกนเรียกพยายามตะโกนบอกน้อง
แล้วน้องเนี่ยก็อยู่ในอาการที่

กู้ภัยเองเขาก็ไม่มีอุปกรณ์ที่จะปลดล็อก

สายที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสายของถังออกซิเจน
คือสอดไปขอบประตูรถด้านหลังฝั่งคนขับ
เพื่อให้น้องน้องเผ่าที่อยู่ในรถสองขวบเนี่ยนะ

ทีนี้ก็ต้องแจ้งไปยังช่างกุญแจ

สุดท้ายเปิดประตูรถออกมาได้

แต่ทีนี้ถึงแม้จะช่วยเหลือน้องได้แล้ว

คุณแม่เหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้น

แล้วกุญแจที่ใช้เป็นกุญแจแบบสมาร์ท

ก็เปิดแง้มประตูรถเอาไว้
แล้วตั้งกุญแจเอาไว้ที่เบาะคนขับ

ทีนี้คุณแม่เดินไปปิดประตูบ้าน
เผ่ายังอยู่นอกรถอยู่เลย

ปิดประตูเรียบร้อยเลยค่ะ

แม่ก็คิดว่าน้องเผาก็คงจะเหมือนกับว่า
มาด้านหน้าแล้วก็ไปนั่งทับกุญแจรีโมท

แล้วใครจะพยายามเปิดจากข้างนอกเนี่ย

สุดท้ายต้องไปแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือนะคะคุณแม่ก็บอกว่าขอบคุณกู้ภัย

กุญแจจะไม่วางทิ้งไว้ในรถอีกแล้ว
แล้วก็จะเก็บติดตัว เอาไว้เลย Ne.

น้องก็ตกใจนะครับ ขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกนะ